สรุปแล้ว วันนี้แมทออกมาตอบเองแล้วว่าโสด นะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกจับตามองกันถึงความสัมพันธ์ระหว่าง
แมทพิรณีกับสงการเตชะนรงค์เนี่ย ครั้งแรกป๋าวุ้นเขาบอกเฮ้ยเขางอนงอนกันอยู่
ต้องไหมป่าวงออกมาเคยออกมาพูดก็คือเป็นการรักษาน้ำใจกันแหละ
ปรากฏว่ามีประเด็นปริศนามอม้าน้ำแดง ทำไมต้องเป็นน้ำแดง ที่หลายคนพุ่งไป
ที่มายอุทัยทิพย์ไงลูก อุทัยทิพย์เป็นสีแดงๆใช่ไหมล่ะ นะฮะ อ๋อ นี่ เรียกน้ำแดง
ล่าสุดวันนี้แมทพิรณีเปิดเผยสถานะตอนนี้เลิกกันแล้ว
แมทเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วแต่การเลิกกันอะ
มันมีหลายอย่างที่ทำร่วมกันเช่นมีสุนัขที่เคยเลี้ยงกันมาเนี่ยแหละ
นั่นแหละในรายการแฉที่แมทบอกว่าไม่เลิกเพราะครอบครัวสงการเนี่ย
เขาแอนดูแมทมาก ทุกคนที่ออกมาปกป้องแมทคือเรื่องจริง ตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจจนถึงตอนนี้แมทไม่กังวลมันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขเรารวบรวมสติเยอะ เพราะมันไม่ง่ายเลยนางก็ว่างั้น คนก็ถามอ้าวแล้วเรื่องร้านไอศกรีมไปอยู่ที่
เออเขาใหญ่ล่ะ ใช่ไหมเขาบอกเราไม่ได้ดูแล้วล่ะ
คงไม่ได้ดูแล้วล่ะ ที่ออกมาพูดตอนนี้เพราะมีงาน
เลยต้องพูดเรื่องแคปชั่นเราก็แซวเล่นนั่นแหละ
แคปชั่นแมทเป็นวรีอยู่แล้วถ้าไปย้อนดูอยากเกิดก็เปิดมา
มันเป็นภาษานักเลงอะที่คนก็ใช้กันอะนะฮะ
แคปชั่นไม่เกี่ยวกับน้องมอม้าน้ำแดงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เคยไปพูดถึงเขาเนาะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่ง
เรื่องของเพลงนักร้องแค่แซวเล่นเฉยกับเพื่อน
เพราะนักร้องวงนั้นเขาไม่เล่นเพลงไทยเขาว่าอย่างนั้น นะฮะ
ตอนนี้ถามว่าสภาพจิตใจนางเป็นยังไงบ้างนางก็บอกว่านางสดชื่น
สดชื่นร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมทิ้งท้ายว่าขอให้พี่เขาใช้ชีวิตได้อย่างดี
เพราะทุกคนสมควรที่จะได้รับความสุข นางก็ว่าอย่างนั้น
และครอบครัวของพี่สงการน่ะก็ดีกับแมทมากๆกับพี่พกก็บอก
เห็นไปร้องพงร้องเพลงไปดูพี่พกร้องเพลงเปล่า
เขาก็ยืนยันว่าเป็นพี่น้องกันคุณสงการก็เคยออกมายืนยันแล้วว่า
เขารู้จักกันมานานแล้วไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแน่นอน
ส่วนอนาคตก็มีหวั่นใจถ้าจะเริ่มต้นกับใครถามว่านางจะมีแฟนใหม่หรือไม่นางบอก
ก็เริ่มหวั่นใจแล้วล่ะที่จะต้องเริ่มนับหนึ่งกับใครนะฮะ
มันกลัวกลัวแต่ก็ไม่ถึงกับเข็ดเรามีเสียงเขาไหม
รู้สึกวันนี้เขาเปิดใจกับเราไปฟังเสียงเขาซะหน่อยฮะ
หลายคนจับตาพี่แมทเลยความสัมพันธ์กับพี่สงกรานต์จับ เออจับเลย
จับเองเลยอะ เอาเอาตรงๆก่อนว่าสถานะตอนนี้ยังยังคบกันอยู่ไหม
เลิกแล้วค่ะแมทเนี่ยเดินออกมา ลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคม
ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าก็ เอ่อ มันการเลิกกันมันไม่ใช่แค่ว่า
เธอเราไปแล้วนะบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ออกมาได้เลยใช่ไหมคะ
มันก็มีหลายหลายอย่างที่เรายังมีร่วมกันทำร่วมกันสุนัขเอ่อ
หรือว่าร้านไอติมอย่างที่ทุกคนทราบอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็เป็นเหมือนแบบความสัมพันธ์ที่
ยังค้างค้างคาคาก้ำกึ่งกึ่งอยู่แล้วก็เอ่อจนถึงจนถึง
รายการแฉที่แมทต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่าที่แมทยังบอกว่าไม่เลิกเพราะว่าคือเหมือน
คุณป่าแล้วก็พี่สงการแล้วก็ทางบ้านพี่สงการที่แมทพูดตลอดอันนี้คือเรื่องจริงว่า
ครอบครัวเตชะนรงค์รักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็ให้ความเมตตาแมทมากๆทีเนี้ยพอการที่เราจะบอกว่าเลิกอะ
คือแมทว่าทุกคนเข้าใจสถานการณ์ของแมทดีว่า แมทน่าจะต้องโดนถล่มอีกรอบแล้วก็คือทุกคนอะ
รักแมทแล้วก็เป็นห่วงแมทเลยแบบว่า เออ ลองลองดูก่อนไหม ว่าว่ายังพอไหวไหมหรืออะไรยังไง
แล้วก็ทุกคนให้ความเมตตาแมทโดยการออกมาช่วยปกป้องค่ะซึ่งสิ่งที่ปกป้องนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะค่ะ
ก็ยังยืนยันความสัมพันธ์กับพี่พกว่าเป็นแค่พี่น้องเป็นแค่เพื่อนกัน
นี่คือแมทออกมาเปิดใจทั้งหมดเลยกับครอบครัวคุณสงกรานต์เขาบอกเขาก็ยังดูแลแบบว่าเหมือนประมาณ
เขาน่ารักแมท เขาต้องยืนยันว่าพ่อแม่ของสงการรักแมทมาก รักเลยแหละ นะ
แต่ก็บอกความสัมพันธ์เนี่ยจบจริงๆแล้วตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว ก็ยังมีเรื่องค้างคา
ก็คือร้านไอตรงไอติมที่เรามีหลายหลายคนสงสัยว่าตอนนั้นแมทไปเปิดร้านไอติม
เนาะชัดเจนเนาะ ชัดเจนละ ชัดเจนแล้วนะ ที่บอกแล้วที่บอกว่า
เสื้อผ้ายังอยู่บ้านแล้วแม่ที่ในข่าวบอกว่าเสื้อผ้ายังอยู่ที่บ้านอยู่
นางก็ไม่จะพูดนี่เราจะไปลุกแม่เสื้อผ้า ไม่ขอ
เขาย้ายของไปหรือยังล่ะ แล้วก็ไม่เห็นจะไปถาม
ก็ไม่รู้อะ ฮะ เสียดายเนอะไม่ได้ไปอะ อยากรู้ เอาหมายถึงไม่ได้ไป
เป็นนักข่าวที่สัมภาษณ์น้องโถโถคุณ นางก็มีบ้านของนาง
ไม่ใช่เหรอนางก็มีคอนโดคอนโดของนาง